คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงปัญหายางพาราราคาตกต่ำ
เป็นปัญหาที่ต้องบอกว่ารัฐบาลแก้ไม่ตกมานานแล้วนะคะ
แล้วก็เป็นปัญหาที่มันต้องบอกว่ามันแย่ลงเรื่อยค่ะ
มีการกระตุ้นการใช้ยางในประเทศให้มากขึ้น
แต่ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมมันก็ยังไม่เกิดขึ้นสักที
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณสุภาพคลี่ขจายจะมาพูดคุยกับคุณถาวรเสนเนียม
สมาชิกพักประชาธิปัตย์ที่ใช้ชีวิตอยู่ใกล้ชิดกับชาวสวนยางทางภาคใต้มาโดยตลอด
มาดูกันหน่อยว่าสุดท้ายแล้วรากเก้าของปัญหานี้ที่แท้จริงเนี่ยมันคืออะไร
แล้วทางออกทางแก้ไขที่ควรจะเป็นจริงคืออะไรติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ

วันนี้คณะรัฐมนตรีมีการประชุมนอกสถานที่ที่จังหวัดสงขลา
ยังไม่แน่ใจว่าจะมีวาระที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาเรื่องยางพาราออกมาหรือไม่
แต่ว่าเรื่องนี้น่าติดตามเพราะว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาปัญหาเรื่องราคายางพารานี่เป็นเรื่องใหญ่
คนใต้เขาบอกว่า ราคายางพาราคือดัชนีชี้ความทุกข์ความสุขของชาวสวนยางและชาวภาคใต้
ช่วงเวลาที่ผ่านมา ราคายางพารา
เกือบจะกลายเป็นเรื่องการเมืองไปแล้วเพราะว่ามีเสียงเรียกร้องว่ารัฐบาลจะต้องเข้ามาแก้
รัฐบาลไหนแก้ปัญหาราคายางไม่ได้ก็เดือดร้อน
วันนี้เราจะคุยกับ คุณถาวรเสมเนียมครับเพราะว่าหลังจากมีการปรับคอรมอแล้ว
ได้เห็นรายชื่อรัฐมนตรีเกษตรที่เป็นต้นน้ำ เห็นรายชื่อคนใหม่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่เป็นปลายน้ำ
เรามีความหวังมากน้อยแค่ไหนเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้
คุณถาวรเสนเนียมอยู่ในสายตอนนี้สวัสดีครับคุณถาวรครับ
สวัสดีครับคุณสุภาพและท่านผู้ชมผู้ฟังครับ
ครับอย่างนี้ครับ รัฐบาลเนี่ยจะอ้างมาตลอดว่าราคายางพาราเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับตลาดโลก มันเป็นกลไกการตลาด
แต่ว่าชาวสวนยางก็จะบอกว่าถ้ามีฝีมือ ถ้ามีฝีมือก็สามารถทำให้ราคายางแพงขึ้นมาได้
คุณถาวรเนี่ยอยู่ในซีกการเมืองเคยเป็นรัฐบาลมาแล้วก็มีเทือกเถาเหล่ากออยู่กับสวนยางเนี่ยอันไหนถูก
ก็ถูกทั้งสองฝ่ายนะครับ ถูกทั้งสองฝ่ายแต่ ถ้าหากใครมาเป็นรัฐบาล เออ แต่
มัวนั่งอ้างว่าราคายางตกต่ำเพราะเป็นกลไกของตลาดโลก
โดยไม่พยายามที่จะหาวิธีการเพื่อที่จะทำให้ราคายางขยับสูงขึ้น
ก็ไม่ต้องมีรัฐมนตรี ไม่ต้องมีรัฐบาล นี่คือสิ่งที่จะต้องทำความเข้าใจ เออเออ
แต่ภายใต้การบริหารงานเมื่อเศรษฐกิจตกต่ำ
การใช้ยางพาราในตลาดของโลกลดลงหรือชะลอตัวการใช้
เพราะแน่นอนครับ demand supply เมื่อ demand ลดหรือ demand ต้องการช้า
แต่อย่างไรก็ตามครับ เมื่อเป็นเช่นนี้
ค่อนข้างจะชะลอตัว จึงจำเป็นที่จะต้องดิ้นรน
หาแนวทางเพิ่มตลาด เพิ่มการใช้งานของยางพารา
ในเมืองไทยใช้ภายในประเทศให้มากขึ้น
และตระเวนหาตลาด ทั่วโลกให้มากขึ้น ที่ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาเขาไม่ได้ทำอย่างที่คุณถาวรว่าเหรอ?
ผมคิดว่าทำแต่ก็ไม่เต็มที่
อย่างเช่นผมเคยนำเสนอว่าในยุคท่านชวนหลีกภัย
เราได้ก่อตั้งบริษัทหรือองค์กรกลางขึ้นมา
ว่าไตรภาคีของสามประเทศนั่นคืออินโดนีเซียมาเลเซียและไทย
เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องยางสนับสนุนเรื่องยาง
เพราะสามประเทศนี้ผลิตยางพาราได้มากที่สุดในโลก
ปล่อยน้ำออกไปให้มากเท่าไหร่ก็ได้ชะลอการปล่อยน้ำก็ได้
เมื่อจับมือกันก็จะทำให้ราคายางอยู่ที่ตัวสามประเทศนี้
อย่างเช่นรัฐบาลยุคอภิษฎทันทีที่ขึ้นบริหารประเทศ
ราคายางอยู่ที่กิโลกรัมละประมาณสามสิบกว่าบาท
มติคณะรัฐมนตรีมอบหมายให้สุเทพเทือกสุบรรณ
เดินทางไปพบนายกรัฐมนตรีของมาเลเซีย
เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาเรื่องการส่งออกกำหนดราคาขาย
รวมถึงการพับซิไดให้กับเกษตรกรหรือกำหนดจำนวนสต็อก
ยางที่สต๊อกไว้ในประเทศนั้นหรือแม้แต่การดูแลเกษตรกร
หลังจากนั้นก็บินไปพบประธานาธิบดีของอินโดนีเซีย
ท่านประธานาธิบดีก็มอบหมายให้พบรองประธานาธิบดีที่รับผิดชอบเรื่องนี้
หลังจากพบกันแล้วสามฝ่ายไตรภาคีนี้ก็กำหนดแนวทาง
ในการกำหนดว่าแต่ละประเทศจะต้องมียางไว้ในสต๊อกสักเท่าไหร่

แค่นั้นแหละครับใช้เวลาประมาณครึ่งปีราคายางก็ขยับขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น
ในกรณีอย่างนี้รัฐบาลนี้เงียบไม่ค่อยหนักในการบริหารงาน
ข้อตกลงตอนนั้นเนี่ยมันไม่ได้ผูกพันระยะยาวเหรอหมายถึง
ว่าที่ไปเจรจาเนี่ยไม่ได้ผูกพัน
เมื่อเปลี่ยนรัฐบาลนโยบายของแต่ละรัฐบาลก็จะเปลี่ยนไป
เช่นรัฐบาลยุคประชาธิปัตย์ รัฐบาลยุคของ นายกยิ่งลักษณ์
มายุครัฐบาลของท่านนายกประยุทธ์
นโยบายในเชิงรายละเอียดเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
เช่นกันครับในต่างประเทศก็เช่นกันเมื่อเปลี่ยนประธานาธิบดี
หรือเปลี่ยนรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเปลี่ยนนายกรัฐมน
ตรีมันก็จะต้องไปกระชับอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าไม่กระชับการขับเคลื่อนในเชิงนโยบายที่เรียกว่า
การนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติก็จะหย่อนยานได้
โยบายชัดเจนซึ่งผมชอบมาก นั่นคือสั่งการให้ส่วนราชการใช้ยาง
หรือนำยางมาใช้ภายในประเทศให้มากที่สุด ถึงขนาดกำหนดเม็ดเงินงบประมาณของปี
ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ หนึ่งหมื่นหก หนึ่งหมื่นเก้าพันกว่าล้าน
ตั้งแต่งบกลางงบปกติงบเหลือจ่ายเอ้าคุณ
ให้ส่วนราชการไปดำเนินการจัดซื้อและมาบริโภคมาใช้อืม
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเริ่มปีงบประมาณมาแล้วได้
เดือนนะฮะตุลาพฤศจิกาเนี่ยก็กำหนดวงเงินงบประมาณไว้
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันกว่าล้าน แต่ปรากฏว่าส่วนราชการนั้น แต่ว่า
จังหวะนิดเดียวนะ ถ้าผมเป็นหัวหน้าส่วนราชการเนี่ย
แล้วผมจะต้องทำถนน แล้วถนนที่ทำมาจากยางพาราเนี่ย
มันแพงกว่าทำจากวัตถุดิบอื่น
ผมก็มีความรู้สึกว่า ผมใช้เงินไปตรงนี้มาก
แล้วเงินที่เหลือจะไปทำอย่างอื่นเนี่ย
มันมีน้อยลงเพราะมันแพงกว่า
อย่างนี้เป็นเหตุผลที่เขาไม่สนองตอบได้ไหม?
อย่างนี้ครับยางพาราที่ใช้ผสมในการทำถนน
ติก ผสมกับยางมะตอยเนี่ยฮะ
เขาใช้ผสมแค่ห้าเปอร์เซ็นต์
แต่ปรากฏห้าเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ใช้

วัตถุเข้าไปนี่นะฮะห้าเปอร์เซ็นต์นี่นะฮะ
ไม่ทำให้ราคายางมะตอย
หรือส่วนผสมในการทำถนนเนี่ย
เพิ่มขึ้นเป็นนัยยะสำคัญ
เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้

เป็นเรื่องที่จะต้องทบทวน
ในการออกคำสั่งของรัฐบาล
ไปยังส่วนราชการว่า
คุณจริงใจคุณเต็มใจ

นำเอามติคณะรัฐมนตรี
หรือนโยบายรัฐบาลไปใช้หรือไม่ นอกจาก

กำหนดวงเงินงบประมาณไว้แล้ว
หนึ่งหมื่นหกพันกว่าล้าน
คุณก็ใช้ในวงเงินนี้ให้หมดนี่
ปรากฏว่าเงินนี้ก็ไม่ได้ใช้หรือใช้

ไม่ทำให้มีผลกระทบต่อโครงการ
หรือเม็ดเงินในส่วนอื่นเลย ถ้าถ้า

ราคายางมันจะขยับขึ้นมาสัก

สำหรับส่วนราชการนะฮะ

ขณะนี้เราใช้อยู่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว

ถ้ารัฐบาลเอาไปใช้ถึง
สามแสนสี่แสนตันนะฮะ

ข้ามปีเนี่ยจะหมดไป

ก็ค่อนข้างจะสมดุลระหว่างการผลิตกับการใช้ มีอะไรอีก

สั่งการได้แล้วทุกฝ่ายทำตามอย่างที่ถาวรสั่งเนี่ยจะสั่งให้ทำอะไรอีก นายกท่านสั่งให้ตั้งเมืองยางหรือ City Rubber ที่

จะส่งมาทำผลิตภัณฑ์ อย่างหนึ่งอย่างใด
เช่นทำรองเท้าส่งไปขายที่ ประเทศพม่ารองเท้าแตะนะฮะ
หมอนยางส่งไปขายที่จีนหรือที่ยุโรปหรือที่อเมริกา

ไม่ใช่ที่หาดใหญ่ที่ภาคใต้เท่านั้น
จะต้องเกิดเมืองยางที่ภาคเหนือ
ภาคตะวันออกภาคอีสาน
แล้วก็จะต้องสั่งดูแลให้ความสะดวกเป็นพิเศษ

จะต้องให้หลักจูงใจในเรื่องภาษีให้มากที่สุด

มีความหวังกับรัฐมนตรีคนใหม่คุณกฤษฎาบุญราชแค่ไหน
มีความหวังกับคุณสนธิรัตน์ที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นี่คิดว่า พอไหวไหมผม
คุณกฤษดานี่ผมมั่นใจ

แรกเป็นบุคคลที่ไม่มีการทุจริตในชีวิตนี้
ผมติดตามพฤติการและก็คอยสังเกตดูตั้งแต่เป็นรองผู้ว่ายาลา
เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดยาลาเป็นผู้ว่าสงขลาอธิบดีกรมการปกครองและปลัดกระทรวงมหาดไทย

คนคนนี้ผมมั่นใจว่ามีความตั้งใจจริง
และก็ทำงานหามรุ่งหามค่ำจริงใจและจริงจังและก็ไม่ทุจริต
นั่นก็สำเร็จไปแล้ว
ส่วนคุณสนทิรัฐนี่ทางรัฐบาลคัดสรรมาแล้ว
ว่าน่าจะมีความเชี่ยวชาญเรื่องค้าค้าขายขายหาตลาดใหม่ได้
ผมจึงขอให้กำลังใจ คณะรัฐบาลชุดนี้โดยเฉพาะสองท่านนี้นะฮะคือสองกระทรวงนี้แล้วกัน ครับครับ
ผมมั่นใจว่าท่านจะแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรได้
และส่งสินค้ายางพาราออกไปขายต่างประเทศได้ครับ

ขอบคุณครับ ด้วยความยินดีครับ
ขอบคุณครับคุณถาวรเสนเนียมนะ
สรุปสองเรื่องคือหนึ่ง ให้หน่วยราชการเนี่ยใช้ยางเป็นวัตถุดิบ มากขึ้น
ในการทำถนนลาดยางอะไรต่างเนี่ยจะฉุดราคาได้
มันกระฉุดราคายางความต้องการมากขึ้นต้องไปตั้ง ทางเหนือทางอีสานด้วย
เพราะว่าเวลาขนส่งเนี่ยจะได้น้อยลงมีข้อเสนอสองข้อ
ต้องติดตามเรื่องนี้กันต่อครับคุณมิ้นคุณกอล์ฟครับ
ก็ต้องลองดูเพราะว่าคุณถาวรเองก็บอกนะคะว่า
จะทำแต่เหมือนทำยังไม่จริงจังบอกว่าจะเริ่มจะเริ่มแต่มันเริ่มมาหนึ่งเปอร์เซ็นต์แบบนั้น

ก็ต้องลองดูเพราะว่าตอนนี้แหมพี่น้องชาวใต้เนี่ย
เห็นคอมเมนต์อยู่เหมือนกันว่าอยากให้แบบช่วยหน่อย
เรื่องของยางพาราเนี่ยมันตกต่ำลงไปเรื่อยเลย